อ้าวเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเกิด

จะต้องระมัดระวังกันมากขึ้น ลูกน้อยอายุสี่ขวบหลุดออกมาจาก
ประตูหลังรถนะคะ โชคดีที่รถไม่ทับค่ะ นี่ อุ้ย โอ้ย หวุดหวิด ต้องขอบคุณคันนี้เลยนะ ที่เบรกทันนะ
เกือบไปแล้วหวุดหวิดมากหล่นโพละลงมาเลยนะคะ
แล้วนี่คือเด็กเด็กอายุสี่ขวบเท่านั้นเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมา
ขณะรถคันหนึ่งเนี่ยกำลังขับข้ามสี่แยกนกอินซีในจังหวัดกระบี่ค่ะ
นี่แหละค่ะจังหวะที่รถคันนี้กำลังเลี้ยวขวา
จากถนนหูตางกูลเข้าถนนมหาราช
ปรากฏว่าประตูหลังด้านซ้ายถูกเปิดออก

โชคดีที่รถคันที่ขับตามหลังมาสามารถหยุดได้ทัน

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยผู้ปกครองเด็กก็รีบวิ่งลงมาจากรถทันทีนะคะ
ผู้ชมคลิปต่างร่วมแสดงความคิดเห็น
โดยมองว่าผู้ปกครองอาจประมาทเลินเล่อ
เพราะว่ารถยนต์ทั่วไปในส่วนของประตูด้านหลัง
จะมีที่ล็อกกันเด็กเปิดประตูอยู่แล้ว
ถ้าผู้ปกครองกดปุ่มนี้
เด็กก็จะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในรถได้
นี่แหละค่ะเราชี้ไว้ให้ดูนะคะลูกศรสีแดง
นะคะป้องกันน้องที่ซุกซนเนี่ย
วัยอยากรู้อยากเห็นเอามือไปเปิดเอง
ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุที่รถทั่วไปมีปุ่มนี้
ก็เพื่อป้องกันนี่แหละค่ะการเกิดอุบัติเหตุ
ในลักษณะทำนองนี้ขึ้นมา

ก็เป็นอุทาหรณ์ของผู้ปกครองนะคะ

ถ้าให้น้องนั่งข้างหลังเนี่ยเราไม่รู้หรอก
บางทีเราขับรถอยู่ใช่ไหมน้องก็ อืม
เป็นวัยแบบอยากรู้อะ เป็นวัยกำลัง

ตรงนี้ดึงได้ไหมตรงนั้นมีรูอะไรอยู่

ลืมกดปุ่มล็อกนี้ไว้ด้วยนะคะ

ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะรณรงค

ต้องนั่งที่นั่งสำหรับเด็กที่ล็อกตัวเอาไว้เลย

ไม่รู้ไงเด็กอาจจะไปเปิดไปหยิบไปอะไรหรือเปล่า